เป็นอย่างนี้ได้อย่างไรเมื่อบรรดายอดมนุษย์มากันเยอะแยะมากมายครับ
มาจากนิยายมาจากการ์ตูนมากันเต็มท้องถนน
ใครเป็นใครดูเองครับทิศเป้ตาลายนับไม่ถ้วนแล้วครับ
ไปคาบลูกมาพ่อสั่งต้องทำได้จะเป็นพื้นที่ที่มีหิมะจะเป็นหลังคา
อ้าวแล้วผมจะลงได้ยังไงล่ะเนี่ย
หรือรูเล็กๆสั่งมาขนาดขาผมเจ็บพ่อสั่งมาผมทำได้
คุณผู้ชมครับ เคยเห็นหมาหมูไหมครับ หรือหมาเยอะๆนั่นแหละครับ
เมื่อเพื่อนเยอะก็ห้าวก็กล้าน้องแมวที่เหลือตัวเดียวก็เลยซ่าไม่ออก
เมียวช่วยเหมียวด้วยเมียวช่วยเหมียวด้วยจ้า
นิ่งไว้นะครับเดี๋ยวอาบน้ำให้
สาวใจบุญช่วยอาบน้ำให้ตุ๊กแก่
หลังจากที่ตุ๊กแกไปเหยียบกาวดักหนูเลยนิ่งให้พี่เขาอาบน้ำ
หลังออกกาวดักหนูออกแม่ใจเขาใจเราหนูไม่มาตามนัด
พี่ตุ๊กแกเลยพลาดมาเหยียบแทน
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โลกนี้เอื้ออาทรนะครับมีให้กันและกันนะครับ
มนุษย์สัตว์หรือว่ารักเรารักโลกนะครับ
ชีวิตสัมพันธ์ สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐ